บางคนเรียกเขาว่าเหล่าต้า บางคนเรียกเขาพี่ใหญ่
แต่ก็มีอีกหลายคนที่บอกว่าเขาเป็นมาเฟีย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ผมเป็นมาเฟียอยู่ตรงไหน
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมทำไปนั้นเนี่ย
เป็นสิ่งที่เรานำเสนอในแต่ละภาพส่วนเนี่ย
เสนอไปเนี่ยเพื่อให้ทางภาครัฐได้รู้
ผมก็เป็นคุณยูธรรมดานี่แหละครับ
ติดตามชีวิตที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
ของยูเจียนยืนยงพงศ์
ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
ที่ทุกลมหายใจมีแต่ผองเพื่อนรถบรรทุก
ในถอดสูตรทางไทยรัฐนิวโชว์
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้